ใช่ค่ะวันนี้เดินไปไหนคนก็ถามถึงนะ

ส่งปรายศนียบัตรมาทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน

ก่อนหน้าวันที่จับโอ้โหคุณภาคภูมิ
สูงแบบเป็นภูเขาอะส่งกันมา ไม่ใช่สิไปรษณียบัตรกองสูงมากเป็นล้านล้านฉบับอะ โกดังสูงเหรอ

สังคมออนไลน์เนี่ยวันนี้คนก็จะ

จะรับทั้งวัน จากไทยรัฐแน่

คือเมื่อวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ

ในส่วนนั้นแจกไปแล้วสองล้านบาท

วันนี้เป็นในส่วนของปรายศนียบัตร
รวมรางวัลมูลค่า สามสิบ ล้านบาท
รวมทั้งสองส่วนก็คือ สามสิบสอง ล้านบาท

ถูกต้องค่ะ นะฮะ

ทายผลฟุตบอลโลก สองพัน

โอ้โหดารงดารามากันเยอะแยะไปหมดเลย

โฟร์ตี้เอทรุ่นสองแล้วนะเขารุ่นสองแล้วนะครับ

เพื่อที่จะมาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยาน

ปรากฏว่ามีผู้ที่
ร่วมส่งปรายศนียบัตรมาทาย

ค่ะ สองร้อยสามสิบสองล้าน

เหมือนอาสาสมัครน้องนักศึกษาค่ะ

แยกส่วนที่ทายถูกว่าเป็นฝรั่งเศสเนี่ย
โอ้โหตอนคัดแยกก็เยอะมากเพราะสองร้อยกว่าล้านฉบับอะ

ถูกนะว่าฝรั่งเศสได้แชมป์
นี่สงสัยจะแบบรอจนนาทีสุดท้ายอะ
ร้อยยี่สิบแปดล้านสามแสนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าฉบับ

คนที่ได้รางวัลที่หนึ่งสิบล้านบาท

คือต้องโชคดีมากจริง

การจับรางวัลที่หนึ่งนะฮะเงินสดสิบล้านบาท

ไทยรัฐได้รับเกียรติจาก

เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะครับ

เราต้องแบ่งที่ทายถูก๑๒๘ล้านกว่าฉบับเนี่ย

ปรากฏว่าท่านเอกอัครทูตจับได้กองที่แปด

เดือนแปดสิงหาคม
ปีสองพันสิบแปดกองที่แปด

โชคดีมาเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ

เศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทยก็คือเด็กหญิง
ธัญนุษย์ลาดแลนด์

โอ้โฮ ได้ สิบ ล้านบาทอะ

ใช่ค่ะเราตามไปหาน้องเขาถึงบ้านค่ะ
แล้วก็อีกหลายคนที่โชคดีด้วยนะครับ

นี่มีสิบรางวัลอันนี้ไม่น้อยนะสิบคนนะ
รายชื่อทั้งหมดนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ดูกันทันไหมฮะถ่ายรูปที่หน้าจอ
ไว้ก่อนเลยเอาไว้ยืนยันนะครับ

ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์

แสดงความยินดีด้วยนี่เศรษฐีเงินล้านทั้งนั้นนะ
ล้านหนึ่งก็ดีใจแล้วดิฉันอะ

คุณสนมสายสร้อยอยู่ที่อุตรดิษฐ์

เดี๋ยวรอการรับแจ้งจากเรานะครับ
เดี๋ยวจะติดต่อไปบางท่านคงติดต่อกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

ส่งมาถูกต้องตามกติกานะครับ

คุณเป็นผู้โชคดีในสองร้อยกว่าล้านฉบับปรายศนียบัตรที่ส่งมานี่นะคะ
ท่านเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราว่า
ตื่นเต้นมากนะคะ ที่ประเทศไทยให้การตอบรับในการส่งไปรษณียบัตรเยอะมาก
ไม่คิดว่าคนไทยจะสนใจทีมชาติฝรั่งเศสมากขนาดนี้

ก็ถ้ามีโอกาสจะนำเรื่องนี้รายงานกับรัฐบาลของประเทศฝรั่งเศส

ทีนี้ผู้บริหารของเราค่ะนายวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ก็บอกว่าผลตอบรับเกินคาดจริง
ติดตามร่วมสนุกแบบนี้กันได้อีกครั้ง
ก็รอกันนะคะฟุตบอลยูโร
ไม่ต้องรอฟุตบอลโลกก็ได้รอยูโรก่อน

เราก็จะมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมค่ะ ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ แฟนชาวไทยรัฐทุกคนนะครับ
ที่ส่งปรายศนียบัตรเข้ามาร่วมทายผลในรอบนี้นะครับ
รอบนี้ก็ถล่มทลายเช่นเคยครับ

ก็ต้องยินดีกับผู้โชคดีด้วยครับ
ครับก็ขอให้คอยติดตามนะครับ
ก็คิดว่าอีกสองปีฟุตบอลยูโร
เราน่าจะมีกิจกรรมดีอย่างนี้
ให้แฟนไทยรัฐได้อีกครับ
ท่านที่พลาดไปก็รออีกสองปี

ไม่ได้ค่ะเอาเป็นชื่อคนอื่นนะคะ

ขณะที่ทาง

ปรายศนีย์ไทยจำกัดนะฮะซึ่งเราก็ร่วมมือกันนะครับ

ถือว่าเกินคาดนะครับเดิมเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะมีผู้ที่ซื้อปรายศนียบัตรแล้วก็
สักสองร้อยยี่สิบล้านฉบับปรากฏว่าจำหน่ายได้ถึงสองร้อยสามสิบเก้าล้านฉบับนะฮะ
เพราะฉะนั้นในครั้งหน้าทางปรายศนีย์ไทย
ก็พร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมเช่นนี้กับทางไทยรัฐอีกแน่นอน

ก็ได้ร่วมมือกับไทยรัฐนะคะจัดโครงการนี้ขึ้นมา
แล้วก็ตั้งเป้าว่าเราจะ
ขายปรายศนียบัตรสำหรับทายผลเนี่ย สองร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ
ซึ่งปรากฏว่าพอเราทำเข้าจริงแล้ว
ประชาชนก็ยังให้ความสนใจนะเป็นจำนวนมาก
ปรากฏว่าผลการผลการจำหน่ายไปรษณียบัตรเนี่ย

เราขายได้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสามสิบเก้า ล้านฉบับ
แล้วก็มีประชาชนเขียนแล้วก็ทายผลส่งมา
จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสองจุดเก้า ล้านฉบับนะคะ
โอ้โหเนี่ย ตื่นเต้นลุ้นไปด้วยจริงนะ แสดงความยินดีด้วยจริง